คลิปหนึ่งที่ถูกแชร์ในโลกโซเชียลนะครับ
เป็นชื่อคลิปว่าโชว์ดริฟต์กลางหาดบางแสน
โชว์ดริฟต์นะกลางหาดบางแสน
แถวถนนย่านนั้นเลยสร้างความฮือฮา

ไปจอดแล้วก็ไปนั่งในเต็นต์สี

ชมชายหาดชมทะเลอยู่แต่อยู่ได้ยินเสียงแบบนี้คุณ
ความจริงปกติตรงนี้คนจะมาจอดแบบเยอะตลอดเลยนะ เยอะแล้วดู
แล้วดู มาดริฟต์กันแบบนี้นะฮะโอ้โห ควันดำโขมงเลยค่ะ
ฉงเฉงนะฮะแล้วก็เสียงอะไรก็ดังเลยนะครับ
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกมานะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่บอกว่าเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม
เวลาสี่โมงยี่สิบหกนาที

ทำไมเพิ่งเกิดขึ้นช่วงเย็นเองหรือมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ยนะฮะ
ในคลิปจะเห็นว่ารถกระบะโชว์ดริฟต์อยู่กลางถนน
หาดบางแสนจังหวัดชนบุรีเลยนะครับ
หลังจากคลิปนี้แชร์ออกไปในโลกโซเชียล
โอ้โหคุณว่าคนในโลกโซเชียลจะชื่นชมเขาหรือว่าจะด่าเขา

พากษ์วิจารณ์กันหนักเลยนะครับบอกว่าโอ้โห
โชว์เบิร์นยางหมุนเป็นวงกลมแบบนี้
ดริฟต์รถกลางถนนหาดบางแสนแบบนี้
พฤติกรรมนี้แย่สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับนักท่องเที่ยว
ผู้ที่สัญจรไปมาบนท้องถนน
หลายคนบอกว่าเป็นพฤติกรรมที่เห็นแก่ตัว
และไม่ทราบว่าคนขับต้องการโชว์หรือแสดงออกเพื่ออะไร
อาจนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุต่อผู้อื่นได้
แต่ที่แน่คือมันหนวกหูมันรำคาญ
มันไม่ใช่สถานที่ที่เหมาะสมที่จะมาโชว์กันแบบนี้นะครับ
เขาก็เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็เข้าไปดูไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะครับ
แล้วก็หาตัวผู้โชว์ดริฟต์ตรงนี้มาให้ได้